พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของแม่ค้าใจบุญ
แม่ค้าที่จังหวัดอ่างทองเขาเปิดขายอาหาร
ราคาก็ไม่แพงที่สำคัญนำเงินที่ได้ไปทำบุญด้วย
เป็นการร่วมสมทบทุนสร้างกุฏิหลังใหม่ให้กับวัดโลสุทธาวาสค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแล้วก็ขนมเบื้องยวนนะคะน่าทาน น่าทาน มากนะ โอ้อยาก ทานอะ
เป็นฝีมือของแม่ค้าร้านอาหารรายหนึ่งในอ่างทอง
หลังจากที่แม่ค้าก็คือนางสาวโชติมาใจแพงและลูกสาวนี่นะคะ
ได้ช่วยกันออกไอเดียทำขนมเบื้องยวน
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยขายให้กับชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยว

ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลยนะคะ
บริเวณลานด้านหน้าโบสถ์วัดโลสุธาวาสตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก

บอกว่าทราบข่าวจากทางวัดว่าจะสร้างกุฏิหลังใหม่แทนกุฏิเดิม
ซึ่งมีสภาพเก่าแล้วก็ชำรุด
ก็เลยรวบรวมเงินจากผู้ที่มีจิตศรัทธา

สำหรับทำอาหารสองชนิดนี้
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแล้วก็ขนมเบื้องยวน
โดยเปิดเป็นโรงทานช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ทำขายให้กับประชาชนแล้วก็จะนำเงินที่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ไปร่วมทำบุญสร้างกุฏิสงฆ

พร้อมกับติดป้ายโซโลแกน
ว่า โอ้ อิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มใจ

ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล

เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมทำบุญด้วย
ไม่แพงนะห้าบาทได้เต็มจานเลย
และที่สำคัญ ห้า บาทของคุณผู้ชมช่วยสร้างกุฏิใหม่ด้วย
แม่ค้าใจบุญแล้วยังส่งต่อบอกบุญให้เราด้วยนะฮะ